สมกับความเก่าของวงล็อกแถวหน้าเมืองไทยนะคุณ สิบห้า ปี
วงซิลเขาจัดให้แบบเต็มที่เลยละกันกับแฟนมิตติ้งค่ะแฟนเพลงเขาก็จะมาต่อคิวกันยาว
ยาวเลยทีเดียวยาวไปออกนอกร้านเลยนะคะงานนี้ค่ะพี่เป๊กวงซิลนักร้องนำก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ
อวดเพลงใหม่ซะหน่อยชื่อเพลงว่าเจ็บน้อยที่สุดอ่ามากับ อี พี อัลบั้มที่ทำในรอบเจ็ดปีค่ะ
แล้วก็บอกถึงความประทับใจที่มีต่อแฟนที่เหนียวแน่นหนึบแล้วก็โตไปด้วยกันจ้า
ห่างหายจากการทำอัลบั้มไปเจ็ดปีครับแล้วก็ครั้งนี้มี อี พี อัลบั้มของพวกเรานะครับ
ห้าเพลงแล้วก็พร้อมอีกหนึ่งโบนัสแทรก นะฮะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของ
ของเพลงซีโร่ด้านในเนี่ยพิเศษมากนะครับเพราะว่าเรานอกจากจะมีซีดีแล้ว
แต่ว่าใครจะได้แบบหน้าของใครก็ต้องแล้วแต่ดวง
ลับนิดนึงว่าทำไมอยู่กันเหนียวแน่นได้ขนาดนี้คะ ก็ด้วยความที่พวกเรารักในเสียงเพลงเหมือนกันนะครับทุกคน ก็ไป แฟนเพลงเขาเหนียวแน่นจริงๆ เพราะว่าเพลงเจ็บน้อยที่สุดเนี่ยปล่อยมาเมื่อ สี่ พฤศจิกายนตอนนี้ยอดวิวปาไปล้านเจ็ดแล้วคุณ